ก็จะใกล้ถึงวันพระใหญ่นะวันวิสาขบูชา
เดี๋ยวนี้คนไม่ได้เข้าไปร้านสังขพันธ์ไปซื้อของนะ
คนชอบซื้อผ่านทางออนไลน์บางทีก็ไปช้อปปิ้งในห้าง
มันก็สามารถเดินเลือกได้ราคาก็ถูกก็ทำให้ยอดขายตามร้านสังขพันธ์เนี่ยมันลดลง
ร้อยละยี่สิบทีเดียวแต่ว่ากรมการค้าภายในก็ต้องไปตรวจสอบ
ดูแลนะครับป้องกันพ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับ
ไปดูบรรยากาศของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย
เขาไปร่วมกันกับกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
คุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
สถานการณ์และราคาร้าน ราคาสินค้าของร้านจำหน่ายชุดสังขทาน
ชุดไทยธรรมนะก็แหล่งเขาก็คือแถวเสาชิงช้ามีขายเยอะ
มีหลายร้านเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการ
โอกาสปรับขึ้นราคาจำหน่ายโดยไม่มีเหตุอันควร
เนื่องจากว่าวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะฮะวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ก็เป็นวันวิสาขบูชาทำให้ผู้บริโภคนั้นก็ต้องไปเลือกซื้อของ
เป็นชุดสังขทานชุดไทยธรรมต่างผ้าไตรไปถวายแด่พระพิสุขสงฆ์
ที่วัดพรุ่งนี้ก็จะมีการเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญกันนะครับ
ซึ่งนายชัดชัยศักดิ์ศิลปชัยรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าชุดสังขทานและชุดทัยธรรมเนี่ยมีสินค้าที่เพียงพอต่อความต้องการ
จำหน่ายเองก็ทรงตัวไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใด
ก็เลยต้องมีการกำชับให้ผู้ประกอบการต้องติดป้ายราคา
แสดงราคาจำหน่ายอย่างชัดเจน
และรายการสินค้าที่บรรจุในชุดสังขทานด้วย
เพราะบางทีร้านค้าก็ไม่บอกว่าในกล่องในหอมีอะไรบ้าง
นะฮะต้องทำให้ถูกต้องครบถ้วนตามรายการเพื่อความเป็นธรรม
ประชาชนไปตรวจสอบด้วยว่ามีการปิดป้ายราคา
หรือเปล่าบริการสินค้ามีแสดงไหม
แต่ละรายการที่บรรจุในสังขทานว่าตรงกันกับรายการที่แสดงไว้หรือไม่
เพื่อเป็นการเปรียบเทียบกันนะฮะก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ
ถ้าพบว่ามีการกระทำผิดทางร้านไม่ทำตามที่บอกไปเนี่ย
สามารถร้องเรียนได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ
สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า นะครับ
สำหรับบทลงโทษนะครับถ้าร้านใดไม่ปิดป้าย
แสดงราคาปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
จำหน่ายราคาสินค้ามันสูงเกินสมควร
กักตุลสินค้าและปฏิเสธการจำหน่ายก็ต้องมีโทษจำคุกเจ็ดปี
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ส่วนบรรยากาศการจำหน่ายสินค้าบุญสังขทานเครื่องทัยธรรม
ผู้ประกอบการย่านเสาชิงชักก็บอกว่า
วันพระใหญ่ปีนี้วิสาขบูชายอดขายตกนะครับ

เมื่อเทียบกับช่วงเสียปีที่ผ่านมายอดขายมันโตมากเลยนะครับ
จากว่าประชาชนแน่นอนหันไปซื้อผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
แล้วก็สามารถไปซื้อตามห้างค้าปลีกก็มีการนำไปขายกันมากขึ้น
ทำให้คนก็ไม่ได้เดินทางไปแหล่งที่ขายเครื่องสังขทานแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ก็ต้องมีการปรับตัวกันแหละนะคะ